สวัสดีครับเช้าวันนี้มาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในหลายจุดหลายพื้นที่
สัญญาณที่เราเห็นได้ตั้งแต่ช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้

ซึ่งก็เป็นฝนที่บ่งบอกว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับ
ความเย็นที่มาจากบริเวณทางตอนบนจากประเทศจีน
ค่อยเข้ามาปะทะกับอากาศร้อนชื้นในบริเวณตอนกลางของประเทศไทย
จึงทำให้เกิดลักษณะของฝนตกลงมา
แน่นอนครับกลุ่มฝนเหล่านี้ก็จะถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญนะครับ
ที่ช่วยบรรเทาสถานการณ์กลุ่มหมอกควัน
ที่มีลักษณะเป็นมลพิษทางอากาศให้จางหายไปหลังจากนี้

ยังคงมีโอกาสกลับมาอย่างต่อเนื่อง
อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้เองเป็นวันที่มีบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน
กำลังแรงเลยทีเดียวนะครับแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ต่อเนื่องในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
แล้วก็จะวกต่อไปในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ

ช่วงแรกก็จะมีลักษณะของฝนฟ้าขนองนะครับ

อาจจะมีอากาศร้อนอบอ้าวหน่อยนะครับ
ความเย็นที่แผ่มาเมื่อวานนี้ก็ทำให้เกิดลักษณะของหมอกเกิดขึ้นนะครับ

แต่ว่าจากกำลังที่แรงขึ้นเพิ่มอย่างต่อเนื่อง
พอมาเจอกับความชื้นที่เข้ามาสะสมในช่วงเย็น
เป็นความชื้นที่มาจากบริเวณทางทิศใต้
ก็สามารถที่จะทำให้มีลักษณะของฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
หลังจากนี้ลมหนาวก็จะค่อยพาเอากลุ่มฝนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับ

ตอนบนตอนกลางแล้วก็ตอนล่าง
คลื่นลมในระยะหลังจากนี้เป็นต้นไป

อาจจะแรงเป็นพิเศษโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
ส่วนนี้ครับคือการคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่เราดูกันเมื่อวานนี้

คุณผู้ชมดูพื้นที่สีน้ำเงินดีนะครับ

ค่อยมีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่อง
สีน้ำเงินครับคือบริเวณที่มีอากาศหนาวนะครับ
ส่วนสีฟ้าอ่อนคือบริเวณที่มีอากาศเย็น
อุณหภูมิต่ำกว่า๒๒องศานะครับ

จนถึงบริเวณตอนบนของภาคใต้เลยทีเดียวนะครับ

เลื่อนลงมาต่ำจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง

จะลด หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียตนะครับ

ก็จะเย็นลงอีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียตครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสิบสององศาเซลเซียตนะครับ

ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณหกองศาเซลเซียต

ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสิบแปดองศาเซลเซียต

จะเย็นลงประมาณหนึ่งสามองศาเซลเซียตนะครับ
ภาคตะวันออกนะครับช่วง สิบสองถึงสิบห้า นี้
เย็นลงประมาณ๑๓องศาเซลเซียต
ต่ำสุดก็อยู่ที่ประมาณสิบแปดองศาเซลเซียตนะครับ

คลื่นอาจจะสูงหน่อยประมาณสองเมตร

ช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบห้า ครับ
โอกาสเกิดฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ตั้งแต่บริเวณจังหวัดสุราธานีลงไปนะครับ

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ

ตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงสิบห้า ครับ
เกิดฝนก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่นะครับ

ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับ
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
ก็คาดการณ์ว่าอุณหภูมิจะเย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียต
แต่ว่าความเย็นในครั้งนี้เนี่ยนะครับเข้ามาแล้วก็มาเจอกับความชื้นจากลมใต้นะครับ
มีโอกาสที่จะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของเรา
เรื่องของอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยยังไงช่วงนี้คนป่วยบ่อยนะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพ
พิเศษด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป